ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย เศรษฐี

เปิดร้านมาสี่ร้านแล้วค่ะ
แต่ว่ามันไม่สำเร็จสักที่
ก็จับมือแม่มาก็เอาเงินให้แม่หมื่นห้า
กลับบ้านนะแม่ไม่ต้องไปไหนอีกแล้ว
เดี๋ยวลูกจะกลับไปหา
มโนภาพว่ารวยแน่ไปลงทุนอีกเป็นแสน
เจ้าของที่โทรมาแจ้งให้รื้อออกจากที่
มือไก่หน้าผากเครียดมาก
ไม่หลับไม่ได้นอนประมาณสองวันนะครับ

ต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

วันนี้พาน้องจ๊ะมาย่านวัชรพล

บรรยากาศชิวริมบึง
เรียกว่า คอแห้งจิบสบาย

เป็นแจ่วฮ้อนสูตรมุกดาหาร

วันหนึ่งขายได้เป็นแบบร้อยกว่าหม้อ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราบุกมากันที่
สาขาสามวัชลพลตัดใหม่ร้านนี้เขามีต้นตำรับมาจากมุกดาหาร
กับร้านที่มีบรรยากาศริมบึงโดยแต่ละวันเขาจะใช้เนื้อหมูและเนื้อวัว
กว่าหนึ่งร้อยโลในการทำแจ่วฮอนและสูตรเด็ดของทางร้านก็คือ
น้ำซุปเจ้าหอนที่เคี่ยวนานกว่าสี่ชั่วโมงวันนี้ให้เฮียป้องและน้องจ๊ะ
ไปล้วงเคล็ดลับความอร่อยกับร้านนี้กันเลยครับรัตยาแจ่วฮอน
วัตถุดิบที่เป็นเนื้อก็จะมีเนื้อหมูกับเนื้อ ผ้าคีริ้วด้วยนะคะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช่ค่ะชอบใช่ไหมคะส่วนใหญ่แล้วที่มันทีเด็ดก็คือ
จะเป็นเรื่องเนื้อเพราะว่าเนื้อของเราเนี่ยจะเป็นเนื้อขาลาย
ซึ่งเราจะไปหาตามตลาดคือทั้งตลาดเนี่ยจะต้องเป็นของเราทั้งแผง
ที่เขาบอกว่าเนื้อน่องลายคืออันนี้เนื้อขาลาย วัวตัวหนึ่งก็จะมีอยู่แค่สองเส้นนี้นะคะหมูก็เช่นกันนะคะเหมือนกันค่ะขาหน้า วันหนึ่งขายได้วันประมาณเท่าไหร่คะ ก็ก็เป็นแสน หลังจาก
ทำการแร่เนื้อเสร็จแล้วก็จะนำเนื้อหมูและเนื้อวัวที่ได้ไปหมักกับซอสปรุงรสซอสหอยนางรมน้ำปลา
เคล็ดลับที่ทำให้เนื้อนุ่มก็คือโซดา

เอาไว้สิบห้านาทีก่อนจะเสิร์ฟให้ลูกค้าแต่ละโต๊ะนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งนอกจากเรื่องของการหมักเนื้อแล้ว
อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ห้ามพลาดเลยก็คือน้ำซุปแจ่วฮอน

ตอนนี้เราขอไปกันที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เพื่อไปตามหาอีกหนึ่งร้านในตำนาน
ที่ยังคงใช้วิธีการอบไก่ด้วยฟางแบบโบราณ
นั่นก็คือไก่อบปี๊บลุงพินป้าริน
ซึ่งพอมาถึงก็ได้เวลาที่ลุงพินกำลังจะอบไก่อยู่พอดีพอดี
เลยขอเข้าไปคุยกันก่อนครับว่าขายดีแค่ไหน
ขายมานานประมาณสามสิบปีแล้วครับ
สี่สิบห้าสิบตัวนะเสาร์อาทิตย์ก็ได้เยอะหน่อย
ขายดีแบบนี้มีเคล็ดลับขั้นตอนการทำยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
ที่ลุงจะทำนี่ก็เอาไก่มาหมักใช้ไซส์ประมาณโลแปด
ผสมพวกชูรสใส่ซีอิ๊วคนให้เข้ากันแล้วก็มาทาตัวไก่
หมักประมาณสักหนึ่งคืนเงี้ยนะแล้วลุงก็มาอบ
และพื้นที่ตรงนี้นี่เองที่ลุงพินจะใช้เป็นบ่อสำหรับอบไก่
ซึ่งบ่อหนึ่งก็จะอบได้ประมาณสิบตัวหลังจากนั้นก็เอาปี๊บมาครอบตัวไก่เอาไว้
ไม่ให้ไก่ไหม้ ก็ต้องอาศัยปี๊บเนี่ย จะเข้ากับตัวไก่พอดีตัวครอบลงไป แล้วก็เอาฟางมาใส่ให้เต็มบ่อ
จากนั้นก็ทำการจุดไฟให้ลุกท่วมแบบนี้นี่แหละครับ ใส่ฟางไป
หนึ่งเที่ยวแล้วก็รอมอดเราก็ใส่เที่ยวหนึ่งใช้อบประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะสุกนะ
ประมาณต่อสิบตัวเนี่ยนะไก่ก็จะสุกพอดี
ซึ่งในการอบไก่หนึ่งครั้งจะต้องเอาฟางลงไปเผาสองรอบด้วยกัน
ก็จะได้ไก่อบฟางที่สุกเนื้อนุ่มชำพอดีพอดี
หนังแห้งกรอบหอมกลิ่นฟางไหม้ที่อร่อย
จนชื่อเสียงเรื่องลืมมาแล้วล่ะครับแต่นอกจากไก่แล้ว
ที่เด็ดก็ยังอยู่ที่น้ำจิ้มที่มีให้เลือกสองแบบอีกด้วยนะ
แค่เห็นก็น้ำลายไหล ไอ้นั่นใช้พริกเผานะพริกเผาก็มะขาม
แต่ด้วยวิธีการอบฟางที่มีควันเยอะนี่แหละครับก็เลยทำให้ครั้งหนึ่ง
เคยมีปัญหาอยู่เหมือนกัน จนก่อนลุงขายเริ่มขายดีข้างนอกถึงนอกอะลุงก็โดนร้องเรียนนะเรื่องควันมั่งอะไร

ในการค้าขายไว้หน่อยครับ
จากวิธีการทำไก่อบปี๊บระดับตำนานช่วงหน้าเราก็จะได้รู้
ลับการทำน้ำซุปของร้านรัตยาแจ่วฮอนที่หลายหลายคนติดใจจนขายดี
อีกสักครู่เดียวครับ เอาใจแฟนเพจ เฟซบุ๊ก รายการเศรษฐีป้ายแดง
ง่ายๆ เพียงกดไลค์และแชร์เพจเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมแสดงความคิดเห็นถึงเหตุผลที่ชอบดูรายการเศรษฐีป้ายแดง
ใส่แฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดงเปิดเป็นสาธารณะก็ลุ้นรับของรางวัลสวยๆใส่แล้วรวย
จากรายการไปได้เลยครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มกราคม สอง
มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ตอนที่เปิดคนมาทานเยอะไหมคะ?
ปีแรกขาดทุนเดือนละเป็นแสนค่ะ
พ่อปู่ พญานาค พ่อปู่นี่คนเห็นบ่อยมาก
เขาบอกหนูเป็นคนนับถือหนูเห็นจริง

หมื่นหมื่นอัพตลอดเลย

ดีใจ ไหม เฮ้ยแม่ เศรษฐีป้ายแดง สอง หมื่นก็เคยถึง ใช่
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดง
ก็ถึงคิวที่จะมาล้วงสูตรลับน้ำซุปแจ่วหอน
ที่เรียกว่าส่งต่อกันมาจากรุ่นคุณแม่ของพี่แอล
จะเด็ดขนาดไหนตามเฮียป้องกับน้องจ๊ะไปทำกันเลยครับ
จะบอกก่อนนะคะว่าน้ำซุปของเรานะคะเราจะใช้น้ำมะพร้าว
กล้องดูนะคะ นี่คือน้ำมะพร้าวค่ะ ตะไคร้

ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราก็จะเอาลงไปเลยค่ะ นี่ก็ลงไป

นานไหมคะกว่าจะได้เป็นน้ำซุปที่แบบเราจะมาเป็น จริงๆเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆเราจะเปิดไฟไปเรื่อยๆ เราจำเป็นไหมอะคะพี่แอลที่แบบว่าเรา เอาละฮะ
ให้ ขาตั้งให้หมด เดี๋ยวเราไปดูว่าแบบว่าเคี่ยวเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ อืม ค่ะนะคะมาดูนะคะเดี๋ยวเราจะให้ ดู ใช่ค่ะ ค่ะนี่ค่ะทีนี้อย่า พึ่งนะคะเราจะต้องใส่เครื่องปรุงก่อนค่ะ ที่รัก นี่ เดี๋ยวดูอ๋อน้ำจะเป็นสีนี้ ขุนๆอร่อย อร่อย ดูดี โอ่้โอ้ คุณผู้ชมครับเครื่องจะ
ร้อนก็เป็นสูตรลับของทางร้านเพราะเป็นการเอาสมุนไพรไปคั่วให้หอมประกอบไปด้วยตะไคร้
ใบมะกรูดคาคั่วในกระทะให้หอมสุกใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
จากนั้นใส่น้ำมันหอยและเกลือมาปั่นผสมกับน้ำเปล่า
เราก็จะได้เครื่องแจ่วร้อนแบบนี้แล้วล่ะครับ เราตักอย่างนี้เลยค่ะ อ๋ออ๋อนี่คือ
นี่แปลว่าต้องปรุงสดถึงทุกหม้อ ทุกหม้อเราต้องผ่านกระบวนการแบบนี้เลยค่ะ
นึกว่าเทลงไปนะอ๋อได้ปรุงสดทุกหม้อ ไม่ค่ะแล้วอาหารทางร้านเราจะใหม่ทุก
จ้ะ สด ค่ะ หน้า ขายดีนี่เขาเน้น คุณภาพว่ะ ได้กลิ่นไหมคะ หอมอยากกินแล้วเนี่ย
โอ้โหกลิ่นขึ้นเลยค่ะ ยืนอยู่ตรงเนี้ยหอมมาก คือเฮีย ไม่ไหวแล้ว

มันต้องชิมแล้วอะ

มะขามเปียก อ่าด้านนี้ หูขมนี่ผมชอบนะอันนี้ก็เป็นแบบว่า ค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มขมค่ะ
เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานทั่วไป เป็นชุดเนี่ยชุดละเท่าไหร่คะพี่แอล
ชุดละสองร้อยห้าสิบสามร้อยค่ะ ทั้งหมูทั้งเนื้อเลยค่ะ ทั้งหมูหมู
เนื้อมันมี texture ของความแบบกรึบกรึบหนึบหนึบผสมกับความขมที่แบบ
มันขมแบบอร่อยพี่นะมันไม่ได้ อร่อยอธิบายยากต้องมาลองครับ ใช่ค่ะ
อร่อยมากความนัวความเข้มข้นคืออร่อยมากหนูไม่เคยกินเลยแจ่วฮ้อนอะ
แล้วหมูนุ่มมากเลยอะ จะกัดคำแรกความเป็นมะขามหอมเตะจมูกเลย
แล้วความเปรี้ยวของมะขามมันไม่เหมือนความเปรี้ยวของมะนาวมันแบบ นัวๆ เอาละ มันเปรี้ยวจี๊ดค่ะ
เปรี้ยวหวานกำลังดีมีกลิ่นข้าวคั่วเด็ดตรงมันมีกลิ่นข้าวคั่วนี่แหละครับ
ปึ๊บ โอ้น้ำซุปนี่ว่าเข้มข้นกลมกล่อมนะฮะกำลังดี เดี๋ยวหนูกินอันนี้นะ
ได้กลิ่นสมุนไพรไหมเฮีย รู้สึกได้ถึงไอ้ขาตั้งแล้วก็สมุนไพรที่เราต้มนานๆอะ
มันหอมหอมแล้วก็มันเข้ากับน่องลายแล้วก็น้ำจิ้มมากเวอร์
ตอนแรกเนี่ยที่แอลบอกว่าใส่น้ำมะพร้าวลงไปอย่างแรกที่คิดเลยคือมันต้องหวานแน่ๆ
แต่พอกินไปแล้ว คือมันมีกลิ่นความเป็นมะพร้าวน้ำมะพร้าวนิดๆนะคะทุกคน
แต่มันมีความหวานที่แบบไม่ใช่หวานน้ำตาลอะ เออ ใช่มันหวานนิดเดียว
น้องจ๊ะมาอีกแล้ว เอาใจเลยนี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อันนี้คือกระบอกย่างจะอยู่ใกล้คอหมูใกล้ลิ้นค่ะ
ซึ่งหายากมากก็คือลิ้นอันหนึ่งจะมีอยู่ประมาณสาม สามชิ้นเล็กๆค่ะ
กระบอกย่างคือมันแทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นหมูอะ มันนุ่มมากเฮีย อร่อยมาก
อ่าและอันนี้ก็คือ ขาไก่ย่างอันนี้ก็เป็นสูตรคุณแม่อีก
ขาไก่เราเนี่ยย่างแล้วมันจะกรอบหนังจะกรอบ
แล้วก็เราก็จะใส่เนยให้ออกเค็ม
แล้วก็หอมทำถ่านความแบบความปิ้งย่างแล้วไม่เหนียวเลย
อิ่มอร่อยกับแจ่วฮอนและเมนูเด็ดของร้านรัตยาแจ่วฮอนกันไปแล้ว
แต่ชีวิตพี่แอลกว่าจะมีวันนี้ได้อดีตก็เคยเจอมรสุมชีวิต
เพราะที่บ้านล้มจากการปิดร้านแจ่วฮอนมาถึงสี่รอบ
จนต้องกลายมาเป็นเด็กที่หนีออกจากบ้านมาใช้ชีวิตเพียงลำพัง
ก็จริงแล้วคือแม่กับคุณพ่อเนี่ยเปิดร้านมาสี่ร้านแล้วค่ะ

ใช่ค่ะสี่สิบกว่าปีมาเนี่ยคือ
มีแต่ตีกันทะเลาะกันอย่างนี้
เวลาลูกค้าเต็มร้านก็จะเสียงดังทะเลาะกันตีกัน
แล้วคุณพ่อก็คือบางทีแกก็อารมณ์ไม่ดีแกก็ตี
ตี ตีน้องแอลค่ะ คุณแม่
คือพ่ออารมณ์พ่ออารมณ์ไม่ดีพ่อก็จะอย่างเงี้ปั๊บเราก็ต้องแกล้งหลับ

แล้วตอนนั้นที่มากรุงเทพพี่แอลทำอะไรคะ

เป็นกระเป๋ารถเมย์เป็นดีเจเป็นพนักงานขายเสื้อผ้า
เป็นเด็กเซอร์เป็นอู้หลายอาชีพค่ะ
เราเก็บเงินได้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทพร้อมทองสามบาท
เราคิดในใจแล้วว่าเราจะให้แม่เริ่มต้นใหม่
โทรหาแม่เลยบอกแม่ลงมาหาลูกในเด้อ
แม่นั่งรถทัวร์เสร็จแม่แม่มาหมอชิดนะ
แล้วแม่ก็บอกแท็กซี่ว่ามาไปส่งที่แดนเนรมิต

ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเราจำแม่ได้คือแม่ตัดผมบ๊อบ
เสื้อสีขาวแล้วก็ลายจุดแล้วเก่งสีน้ำตาลรองเท้าแตะ
นี่เป็นภาพจำในวันนั้นเลยจำได้ยันวันนี้
วันนั้นความรู้สึกแรกเลยพี่แอลที่เราเจอแม่เรายืนอยู่ตรงนั้นอะ

สิ่งแรกที่เรารู้สึกเลยตอนนั้นรู้สึกไง?
คิดถึง คิดถึง ตอนนั้นที่ไม่ได้เจอนี่กี่ปีครับ?
ตั้งแต่ก่อนหนีออกมาแล้วไปเจอ สองปีนะ ก็สองปี
เด็กสิบสี่สิบห้านะคิดถึงแม่อยู่แล้ว
ก็จับมือแม่มาก็เอาเงินให้แม่หมื่นห้า แล้วทองให้
กลับบ้านนะแม่เอาเงินนี้ไปไปเปิดร้าน
ไปตั้งโต๊ะเล็กๆอะ แล้วก็ขายของ ครับ
ไม่ต้องไปไหนอีกแล้วใครจะมีอะไรก็แล้วแต่อดทน

แม่ก็กลับบ้านแล้วก็ไปเปิดร้าน ใช่ค่ะ
แม่ก็ไปทำตัวเล็ก รัตยาสาขาหนึ่งค่ะ ร้าน
เงินหมื่นห้ากับทองสามบาทนั้นนะจะบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้น
ของความยิ่งใหญ่ของรัตยาจอฮอตในวันนี้นะฮะ
เพราะว่าเงินก้อนนั้นทำให้คุณแม่ของพี่แอลเนี่ย
ได้ไปเปิดร้านแจ่วฮ้อนสาขาหนึ่ง ใช่ค่ะ
สาขาแรกที่จังหวัดมุกดาหาร อ่าตอนเปิดปึ้ง ใช่ค่ะ

แม่ก็โทรมาแม่บอกว่าแม่ขายดีมากเลยลูกอะไรอย่างเงี้ย
เดินไปอีกสามปีเกิดสาขาสองขึ้นมา
เพราะว่าตอนเราขายดีมากขายดีแบบ
คือมุกดาหารถ้าเกิดมามุกดาหารต้องมาที่รัตยาเลย
สาขาสองนี้ลูกน้องก็เกือบโอ้โหเยอะนะคะยี่สิบกว่าสามสิบคนเลย
ว่าสองสาขานี้ก็อยู่ตัว

เจ๊บอกว่าเจ๊จะ บุกเมืองแล้วเจ๊แอล
กรุงเทพอีกครั้ง บุก กรุงเทพ ไปตีกรุงค่ะ
ตอนที่เปิด คนมาทานเยอะไหมคะ?
ปีแรกขาดทุนเดือนละเป็นแสนค่ะ
แล้วทำไมพี่ยังมีความคิดว่าลุยต่อ

เราก็ต้องไปต่อเข้าปีที่สองปั๊บ

เริ่มแบบมีดารามาทานมีแบบ
คือมีคนดังมีต่างมาทาน
เพียงสองปีกับรัตยาแจ่วฮอนสาขาสาม
ก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว
ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีปฏิหารเกิดขึ้นอีกครั้ง

เพราะเรื่องความเชื่อและความศรัทธา
จากองค์ปู่พญานาคและพระแม่อุมาเทวี

แล้วเราก็รับออเดอร์รับอะไรครับพี่กุ้งเราจำชื่อเขาได้
เขาก็ลองกรี๊ดขึ้นมาลั่นร้านเลยคนเต็มร้านเลย
ก็เป็นไรพี่พี่เห็นหน้าคนอีกคนนึงออกมา

เขาก็เลยเสิร์ชดูพอดีมีรูปขึ้นมาเยอะเลย
แล้วมีรูปพระแม่อุมามารูปหนึ่งเขาบอกว่าหน้าหน้าหน้าหน้า

อันนี้คือพระแม่อุมา

บางทีบางทีนั่งกับเราเขาไม่กล้าสบตาเรา เห็นเห็น

บางทีน้องแอลนั่งอยู่เฉยก็เห็นเขียวครึ่งอย่างเงี้
เอื้อยก็บอกว่าเมาหรือเปล่ากินอะไรหรือเปล่า
เขาบอกหนูเป็นคนนับถือหนูเห็นจริง
แล้วคนที่มาดูสินแสดูให้นะ

เขาบอกว่าเขาเห็นเราเลื้อยมาเอ้า

เรื่องล่าสุดเนี่ยที่เราไหว้ทุกครั้งเราไหว้ใช่ไหมล่าสุดเนี่ย

อยู่ดีเราเจอผู้ใหญ่เออเดี๋ยวมาเปิดที่สาขากรุงเทพ
แล้วเราได้สาขาสี่ที่ใจกลางเมืองเป็นทองหล่อเลย
คือมันยากมากที่คนจะมาทำตรงนี้ได้

เพราะเราเกิดมามีชีวิตเดียวลมหายใจเดียว
ฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ชีวิตเราดีขึ้น

เห็นบรรยากาศช่วงปีใหม่แบบนี้นะฮะ
ใครที่ได้ดูเทปนี้นะคะของ เศรษฐีป้ายแดงนะคะ อ่า
ถ้าคุณบอกว่ามาจากเศรษฐีป้ายแดง

ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หนึ่งมกราถึงสามสิบมกราค่ะ
ต้องขอบคุณแทนแฟนเศรษฐีป้ายแดง
และบอกว่ามาจากรายการเศรษฐีป้ายแดง
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่แอลแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะ เฮ้
รายการเศรษฐีป้ายแดงด้วยนะคะ ปีใหม่นี้ให้มีความสุขมากๆ

จากรัตยาเจ้าหอนกับน้ำซุปรสเด็ดตอนนี้ใครกำลังหิวอยากกินให้อิ่ม
และที่สำคัญเขาเป็นเจ้าแรกที่ใช้หมูบ่ม สามร้อยหกสิบ ชั่วโมง
ในราคาเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ทานได้แบบไม่อั้นเก้าสิบนาทีเลยค่ะ
แต่วันนี้ใบตองจะให้คุณจ่ายเพียงแค่สามสิบสองบาทเท่านั้น
กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรม
อิ่มจุก สามสิบสอง บาท
เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาทขึ้นที่หน้าจอ
แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุกสามสิบสองบาทประจำสัปดาห์
ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
พิเศษสำหรับสัปดาห์นี้ ยี่สิบ ภาพที่ถูกใจทีมงาน
จะได้รับรางวัลอิ่มจุกสามสิบสองบาท

สามสิบสอง คะแนนเต็มโต๊ะเลยแบบนี้นะคะ
โอ้โหบอกเลยว่าแต่ละอย่างแน่นจุกทั้งนั้นเลย

เครื่องเคียงต่างเขาจัดเต็มข้าวยำเกาหลีเอ่ยอะไรเอ่ย
อันนี้คือสามชั้นบ่มสามร้อยหกสิบชั่วโมง
อืมกลิ่นเขาหอมมากอะ

คือหมูอะมันจะมีกลิ่นที่แบบชัดเจนขึ้นแต่มันคือกลิ่นที่หอมอะ
เวลาเราเคี้ยวไปเราจะได้กลิ่นแบบหอมอวนอยู่ในปาก
แล้วรสชาติจะมีความเค็มแบบกำลังดี
แล้วความสามชั้นมันฉ่ำมากคือมันแบบเป๊ะในปากเลยจ้า

กลิ่นเวลาเคี้ยวอะมันจะอวนอยู่ในปากหอมๆอะทุกคน

อันนี้คือสันคอซีอิ๊วนะคะ
หมูซีอิ๊วก็ดีซอสซีอิ๊วหมักของเขาดีมาก
นี่คือหมูสามชั้นซอสโคชูจังทุกคน

โอ้โหบอกเลยว่าทั้งอร่อยทั้งอิ่มทั้งจุกนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ใครที่ดูเศรษฐีป้ายแดงอยู่ตอนนี้
บอกเลยว่าคุณโชคดีมาก
เพราะว่าวันนี้ ยี่สิบ รางวัลสำหรับผู้โชคดีที่ถ่ายรูปมาร่วมสนุกกันนะคะ
เตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณให้พร้อมนะคะ
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ทายค่ะ
ตอนนี้นะคะสัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะคะ
เซลฟี่ภาพของตัวคุณเองได้เลยค่ะ

ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
ถ่ายค่ะโพสค่ะแคปเลยค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่อยากจะอิ่มจุกแบบใบตองแบบนี้
ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งไปจนถึง สี่ทุ่มเลยนะคะ
ช่วงนี้กลับไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลยค่ะ

แม่ได้อิ่มจุกกันสักคุ้มขนาดนี้
ก็มีแค่ที่เศรษฐีป้ายแดงเท่านั้นแหละครับ
ถ้างั้นเราไปต่อกันเลยครับ
กับร้านริมถนนแต่รสชาติเนี่ยอย่างกับเหลา
ด้วยเมนูเป็ดย่างแสนอร่อย
ขณะที่อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีเคยมาชิมแล้ว

แต่ร้านเขาอยู่ตรงไหนน้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้
จะพามาตามหาร้านอร่อยริมทางค่ะ

ร้านนี้นะคะเขามีทั้งบะหมี่เป็ดย่าง

แต่เขาขายเป็ดเพียงแค่วันละหก

หมดแล้วและรายได้หลักหมื่นเลยทีเดียว
แต่กว่าที่ว่าสองสามีภรรยาเนี่ยเขาจะฝ่าฟันเรื่องราวมรสุมชีวิต
มาเปิดร้านและกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดง

ร้านเป็ดย่างชายป่าผู้ว่าชวนชิม
ลำลูกกาคลองหกร้านติดข้างวัดพลาหาร
ที่นี่เนี่ยเมนูเด็ดนั่นก็คือ
เป็ดย่างที่เป็นสูตรเด็ดของร้าน
เจ้าของร้านก็คือพ่อแร่
ที่ได้คิดค้นการทำเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบ
จากการที่ได้ไปเป็นลูกน้องร้านเป็ดย่าง
แล้วนำมาปรับสูตรเป็นของตัวเอง
ร้านนี้เนี่ยครับเปิดมานานกว่าหกปี

เที่ยงนิดเนี่ยก็หมดแล้วล่ะครับ

เป็ดย่างชายป่าผู้ว่าชวนชิม

ผู้ว่าพินิจเป็นคนมาตั้งให้ครับ เอาเหรอ
ท่านประธานแล้วก็ท่านชอบมาก

พ่อมีแบบบอกไหมว่าเราต้องใช้เป็ดไซส์ตัวเท่าไหนอะ
ครับ คุณผู้ชมดูสีของเป็ดย่างนะ
สีแบบนี้คือพ่อเราย่างเป็นสีธรรมชาติเลยใช่ไหม

วันนี้หนูมาแล้วหนูก็อยากรู้เรื่องของแบบ
สูตรเด็ดเคล็ดลับว่าทำยังไง

นี่คือสีของหนังเป็ดย่าง
ที่ผ่านการอบและการตักแห้งมาแล้ว
โดยไม่ใช้สีผสมอาหารโดยพ่อแร่จะเริ่มจากการนำเป็ดสดสด
ไซส์ขนาด สองจุดแปดถึงสาม ตัวโลมาล้างทำความสะอาดด้วยเกลือ
เพื่อดับความขาวจากนั้นยัดเครื่องเทศที่เป็นสูตรลับพิเศษของพ่อแร่
เย็บด้วยเหล็กแหลมและมัดปิดด้วยเชือกและตัดส่วนที่ไม่ใช้นั่นก็คือตีนและปีก
ที่มีความแข็งออกไปนำมาเป่าลมเพื่อให้หนังเป็ดขยาย
จากนั้นนำไปอาบน้ำด้วยน้ำร้อนซึ่งเคล็ดลับของพ่อแรกก็คือน้ำอาเป็ด
ที่มีการปรุงรสด้วยแปะแซที่ทำให้หนังมีความตึง
น้ำพึ่งเดือนห้าเพื่อให้มีกลิ่นหอมและสีที่สวยเป็นธรรมชาติ
หลังจากอาบน้ำเป็ดเสร็จพ่อแร่ก็จะนำเป็ดไปตากลมนานกว่าห้าชั่วโมง
เพื่อให้หนังแห้งก่อนนำมาอบในเตาประมาณสี่สิบห้านาที
จากนั้นพลิกกลับอีกด้านอีกสิบห้านาทีรวมแล้วหนึ่งชั่วโมง
ในการอบเป็ดย่างเราก็จะได้เป็ดย่างที่สีสวยธรรมชาติแบบนี้เลยล่ะครับ
แต่เมื่อกี้หนูแอบถามพ่อไปพ่อมีทั้งหมูแดง หมู กรอบ ทำเองหมดเลยไหม หมู กรอบครับ

แปลว่าหมูแดงก็ต้องมีสูตรเคล็ดลับในการทำถูกไหมพ่อ

และหมูแดงก็เป็นอีกหนึ่งสูตรลับที่พ่อแร่ยินดีเปิดเผยให้กับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรา
โดยที่ร้านจะใช้เนื้อหมูที่เป็นเนื้อสันคอเริ่มจากการนำเนื้อหมูมาล้างโดยใช้เกลือเพื่อดับความคาว
จากนั้นนำมาหมักเครื่องเทศสูตรลับตัวเดียวกันกับที่ใช้ในเป็ดย่าง
ปรุงรสด้วยน้ำตาลสายน้ำมันงาพริกไทยซอสปรุงรสน้ำปลาน้ำผึ้งน้ำมันหอยและสีผสมอาหารสีส้มแดง
หมักทิ้งไว้หนึ่งคืนเพื่อให้น้ำซอสซึมเข้าไปในเนื้อหมู
จากนั้นนำมาอบ สี่สิบห้า นาที เราก็จะได้หมูแดงชำๆแบบนี้แล้วล่ะครับ
เด็ดกว่านั้นเนี่ยนะพ่อเขาเรียกอะไรน้ำลาดของพ่อก็เด็ด
ฉ่ำมากทุกคน ข้าวหน้าเป็ดจานนี้จานเท่าไหร่คะ ห้าสิบห้า บาทค่ะ ห้าสิบห้าบาทครับ
ส่วนบะหมี่เป็ดจานนี้ หกสิบ บาท มีเกี๊ยวนะครับ เพิ่มอีก ห้า บาท
น้ำลาดอะพ่อมันทำมาจากอะไรยังไงหนูขออนุญาตนะ อ๋อมันเป็นสูตรพิเศษเลยครับ
สูตรพิเศษอย่างนี้พ่อแอบเปิดสูตรกับหนูหน่อยได้ไหมอยากให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยรู้ว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับพ่อเป็นยังไง
โอ้โห ใจดีจริงๆเลยนะครับพ่อแร่ซึ่งการทำน้ำราดเป็ดสูตรเด็ดจากพ่อแร่นั้น
จะมีเคล็ดลับยังไงบ้างเดี๋ยวกลับมารู้กันช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ประกาศวันแรกที่ล็อกดาวน์เหลือเป็ดวันละครึ่งตัวยังขายไม่ได้เลย
นั่งดู รถวิ่งผ่านไปมาแต่ไม่มีรถจอด
เครียดมาก เครียดขนาดไหน เครียดครับเส้นเลือดสมองแตก
เฮ้ย เจ้าของที่โทรมาแจ้ง ว่า
ให้ลื้อออกจากที่ เส้นเลือดแตก
เศรษฐีป้ายแดง
ยังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดงในช่วงเริ่มต้นของปีกระต่ายทอง
วันนี้สินแสชัยก็เลยจะมาไขคำตอบกับศาสตร์ของห่วงจุ้ย
เพื่อเตรียมตัวรับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตลอดทั้งปีเถาะนี้
ซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างเราไปหาสินแสชัยกันเลยครับ

ดาวแห่งโชคลาภและดาวโอกาส

ใต้ เพราะนั้นในทิศใต้เราจะเอาอะไรไปไว้ดี

เพื่อเกิดการประกายแสงส่งเสริมอย่างรุนแรง

รับรองรวยด้วยทิศเหนือ

ที่เป็นลูกบอลสีแดงไปวางไว้ในตำแหน่งนี้
รับรองท่านจะเกิดชื่อเสียงไม่ว่าในการค้าก็ดี
รับราชการก็ดี หรือทำงานออฟฟิศก็ดี
วางตำแหน่งนี้จะเกิดความรุ่งเรือง
อีกตำแหน่งหนึ่งที่เสียไม่ได้
อย่าลืมนะครับทิศตะวันออกมันเป็นดาว

ร้านค้าใครที่เป็นทิศตะวันออกก็ดี
หรือองค์กรใครที่เป็นทิศตะวันออกก็ดี
ออฟฟิศใครที่เป็นหลังเป็นทิศตะวันออกก็ดี
พยายามอย่าเคาะเจาะทุบรื้อ

เราจะส่งเสริมด้วยนะฮะ
ของโมเดลที่เป็นนักกษัตริย์

ก็จะส่งผลให้ร้านค้านั้นขายดีนะฮะ
ทิศตะวันตกเป็นทิศอัปมงคล
ไม่สมควรจะมีการเคาะเจาะทุบรื้อ

เลือดตกยางออกทะเลาะเบาะแว้ง

ในประเทศไทยก็ดีหรือระหว่างประเทศก็ดี
จะต้องระวังนะฮะเรื่องอุบัติเหตุ
เพราะปีหน้าการลงทุนในทิศตะวันตก
ให้พึงระวังนิดนึงนะครับ

อย่าปล่อย นะฮะเครดิตมากนะครับ
จะผิดหวังเลยจะเสียใจ
ถ้าหน้าบ้านอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ
ห้ามวางของเหม็นๆหรือขยะของแหลมคมห้ามวางนะครับ
ให้วางของหอมหรือวางลูกบอลสีทอง
หรือโมบายที่เป็นสีทอง
เป็นเสียงกระดิ่งเพื่อฆ่าคาดร้ายนะฮะ
จะแก้อาถรรพ์ร้ายได้นะครับ

คนที่ปีเกิดปีชงโถตรงเลยนะครับ

ห้ามไปเยี่ยมคนป่วย

และพยายามทำบุญจุดตะเกียง

ต้นปีกลางปีและปลายปี

รับรองนะครับสินแสชัยใช่เลย
รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมเสริมความเห็ง
เพิ่มความมั่นใจกันตลอดทั้งปีใหม่นี้เลยนะครับ
แต่ตอนนี้เราขอกลับไปกันที่ร้าน

ผู้ว่าชวนชิมกันอีกครั้ง
เพราะได้เวลาเปิดเคล็ดลับการทำน้ำราดเป็ด
ที่ใครต่อใครต่างก็ยกนิ้วให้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

แล้วก็ผัดกับน้ำมันให้แห้งนะคะตอนนี้ก็คือผัดได้ที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มได้ที่แล้วครับ เราก็จะใส่เครื่องปรุงไป ยังไง
เริ่มจากน้ำมันหอยลงไป ซอสปรุงรสลงไป นี่เติมน้ำมันด้วยนะคะ
น้ำมันงานะคะ ต่อไปก็คือใส่เต้าเจี้ยวค่ะ เพิ่มความหอมครับ
เป็นเต้าเจียวแบบละเอียด ใช่ครับเต้าเจี้ยวบดครับ
ก็คือคนไปเคี่ยวไปอะครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมจนน้ำ

แล้วก็นมสดรวมไป
แล้วเราก็เคี่ยวต่อใช่ไหมพ่อ

เอาอย่างนี้ดีกว่าพ่อระหว่างที่เราเคี่ยวเนี่ย
เดี๋ยวหนูขอสั่งอาหาร

เพราะฉะนั้นเอาข้าวหน้าเป็ดบะหมี่เป็ดและเชโปรวมจ้า
เคล็ดลับกันทุกขั้นตอนกันไปแล้ว
เอาเป็นว่าได้เวลาให้น้องใบตอง
เมนูเด็ดของร้านเป็ดย่างชายป่าผู้ว่าชวนชิม

ข้าวหน้าเป็ดฉ่ำแบบนี้นะคะ

นุ่ม หนังกรอบเนื้อนุ่ม หนังกรอบ เนื้อนุ่มเนื้อแน่นฉ่ำไม่เหนียว

เวลากินกับเป็ดเข้าไปมันจะมีกลิ่นเหมือนแบบสมุนไพรนิดนึง

ข้าวไปแล้วนะเดี๋ยวมาดูบะหมี่
คือบะหมี่เป็ดล้างท่อจะใช้เส้นบะหมี่แบบเส้นเล็ก
แล้วพอมันเคี้ยวเข้าไปกับเป็ดย่างอะ

ใครชอบบะหมี่ก็สั่งบะหมี่ใครชอบข้าวก็สั่งข้าว
แต่ใครชอบมากกว่านั้นนี่ค่ะชอบทุกอย่างที่อยู่ในร้านก็สั่งจานนี้เชโป
หมูกรอบพ่ออะจะไม่ได้พองแบบกรอบกวบอะ
แต่กรอบแล้วกัดไปเป็นเนื้อเป็นหนังอะหมูแดงอบน้ำผึ้งจะมีความหวานหวานนิด
แล้วหมูอะนุ่มมากอร่อยเด็ดจัดเลยทุกเมนูอร่อยมาก อิ่มอ
ร่อยกับเมนูเด็ดประจำร้านของร้านเป็ดย่างชายป่าผู้ว่าชวนชิมกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของพ่อแร่ที่กว่าจะมีวันนี้ได้
สู้ชีวิตทำมาหลายอาชีพทั้งขับรถส่งมะพร้าวดูแลร้านอาหารสัตว
แล้วหันมาเปิดร้านขายเป็ดก็ล้มไม่เป็นท่าแล้วอะไรทำให้พ่อแร่ลุกขึ้นสู้จนมีวันนี้ได้ล่ะครับ
พ่อทำอาชีพอะไรมาแล้วบ้างในชีวิต อ่า ไปอยู่เมืองนอกไปล้างจาน
แล้วก็เลื่อนขั้นมาเป็นผู้ช่วย ใช่ครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นเชฟ เชฟ
ทำหลายอย่างเหมือนกันแต่ก็พอเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง ใช่
ก็กลับบ้าน ซื้อรถ แล้วก็ไปทำงานอะไรคะ ใช่ ครับ
ไปรับมะพร้าวจากบ้านแพ้วนะครับ
ว่าง่ายเราไม่เก่งตลาดเราก็ ใช่ ไม่รู้จะขายตรงไหน
สู้เจ้าเดิมๆก็ไม่ได้ ใช่ รายได้มันไม่ดีใช่ไหม
ก็เลยเลิกใช่เลิกแล้วคือเหมือนไม่รู้จะทำอะไรใช่
แม่ก็เลยชวนว่า อยู่ที่บ้านแฟนที่ บุรีรัมย์
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวชวนคุณแม่มานั่งคุยด้วย
เพราะว่าเรื่องราวต่อจากนี้คุณแม่เนี่ยจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพ่อตลอดเลยนะคะ

ค่ะ แม่พ่อเล่าถึงตอนที่แม่ชวนพ่อไปอยู่บุรีรัมย์ ใช่
ตอนนั้นชวนพ่อไปทำอะไรที่บุรีรัมย์ค่ะ ก็พอดีน้าจะทำเป็ด ค่ะ
เลยชวนมาทำมาช่วย ใช่ อ่าก็คือชวนเราไปช่วยงานแหละ
ร้านก็ไปเรียนจากการที่เราไปช่วยงานเขา ใช่
พอดีมีเพื่อนมาจากฝรั่งเศส อยากมาทำอะไรที่เมืองไทย ค่ะ
ที่สูงเนิน แล้วก็ ผมเห็นว่าคนเยอะมากเป็นพันเลยโรงงาน อ๋ อ
มันคืออยู่ใกล้ โรงงาน เราก็คิดแล้วว่าโหต้อง work แน่ ติด กับโรงงาน เลย

ค่ะก็เลยไปลงทุนไปเท่าไหร่ตอนนั้น

และตอนที่ไปเปิดขายเป็นยังไงบ้าง

ขายไปประมาณหกเจ็ดเดือน

เพื่อนเทกลับไปอยู่ฝรั่งเศส

ก่อสร้าง เครียด เส้นเลือดสมองแตก เครียดมาก เครียดขนาดไหน เฮ้ย เรียกว่าพ่อแล่เป็นคนขยันหนักเอาเบาสู้คุมงานก่อสร้างได้ประมาณหนึ่งปี
ก็เจอมรสุมจุดเปลี่ยนในชีวิตเพราะพ่อแร่เส้นเลือดในสมองแตกเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
จำได้ไหมเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือผมจะไปทำงานเช้าตื่นแต่เช้าก็เข้าห้องน้ำปกติ
กิจวัตรก็คือเตรียมตัวจะขับรถให้คนงานไปทำงาน ค่ะ
ทำธุระเสร็จก็จะอาบน้ำก็ มือซ้ายน่ะหมุนก๊อก
พอหมุนก๊อกมันมัน วิบมันเหมือนวิบวิบวิบวิบวิบ

มันเหมือนเป็นดาวๆอะวิบๆกันน่าจะมืดแล้ว
แล้วตะโกนออกมาจากห้องน้ำบอกแฟนไม่รู้เป็นไรเนี่ยทำไมมันติดติดติดหน้าชาชา

ผมไปทันหมอ ไปเร็วไปหาหมอเร็ว
จะเกิดอะไรขึ้นอาจจะพิการทั้งชีวิต ก็นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมดเจ็ด วัน เจ็ดวัน ออกมา
หมอบอกไม่ให้ทำงานหนักแทบจะไม่ให้เดินเลย
หมอบอกว่า ถ้าขยับร่างกายมากๆมันจะแตกซ้ำจะอันตราย
ไม่ได้ไปทำงานกับพี่ชายแล้วไม่ได้ไปคุมงานรับเหมาก่อสร้าง
เขาไปซื้อเป็ดมาทาน ซึ่งผมก็เห็นแล้วว่า เป็ดย่าง ค่ะ
ผมก็ในความคิดว่าเฮ้ยกูก็ทำได้เว้ย เออ

ไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยวจะทำร้านให้แล้วไปขาย

คิดไหมว่าเปิดครั้งนี้
มันจะขายดีหรือมันจะเจ๊ง
ผมเชื่อมั่นในรสชาติของอาหารของผม
ฮะ ปรากฏว่า หมด สิบ สองตัว ล้นเลย หมด ใช่ หมด หมด หมดน้ำซุปหม้อใหญ่ๆสามหม้อหมด
รายได้ตอนนั้นเป็นไงคะ หมื่นหมื่น

ไหม มันแบบไม่เคยอะ โอ้โหสุดๆเลย

หนี้สิน ที่เป็นมาปีเดียวหมดเลยแล้ว
แล้วก็โด่งดังเปรี้ยงขึ้นมาอีกครั้งก็คือ

ชีวิตก็เหมือนจะไปได้ดีแต่พ่อแร่ก็กลับมาเจอมรสุมใหญ่อีกครั้งในชีวิต
จากรายได้หลักหมื่นก็ตกไปเหลือวันละหกร้อยถึงแปดร้อยบาท
ในที่สุดทำให้พ่อแรกกลับมาเครียดอีกครั้ง
ว่าแต่ละวันจะขายเป็ดได้หรือไม่

ประกาศวันแรกที่ล็อกดาวน์
เหลือเป็ดวันละครึ่งตัวยังขายไม่ได้เลย
นั่งดู รถวิ่งผ่าน
มาแต่ไม่มีรถจอด คนเขาก็ไม่กล้าไม่กล้ามา
ปรากฏว่าก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ความเครียดอีกครั้งหนึ่ง

พรุ่งนี้จะเอาไง วะจะขายยังไง จะเอาอะไรกิน

เหตุการณ์เหมือน เหมือน เล่นซ้ำ เหมือนเดิม
กลัวไหมอะแม่ตอนที่พ่อเขาเส้นเลือดแตกรอบที่สอง
กลัวจะแบบฟื้นตัวไม่เหมือนครั้งแรกกลัวจะโชคดีเหมือนครั้งแรกไหมอะไรอย่างเงี้ย

โอ้ย พักให้แฟนขายคนเดียว สองเดือนสามเดือน
เดินขาสั่น แขนสั่นไปหมด เลยเป็นไง อะ คือ
มีแอบแบบท้อ ไหมอะ โอ้โหมาก
ร้องไห้ ไหม แม่ แต่ว่าไม่โอ้โห หลายรอบ
มีมีอารมณ์พอพ่อรู้ไหมว่าแม่แอบร้องไห้ตอนนั้น
นั้นเขาไม่รู้ครับเขาไม่เคยแสดงให้เราเลย

หลังจากที่กลับมาขายของก็ขายไปอีกหนึ่งปี

โทรมาแจ้ง ว่า

สุดท้ายก็ต้องเอาสมบัติเก่า

หลังจากที่ลงทุนเปิดร้านใหม่ตอนนี้

เส้นเลือดในสมองแตกสองรอบ

อะไรที่มันเป็นสิ่งที่บอกเราว่าเราต้องสู้

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดิ้น
มันก็ต้องสู้กับมัน พ่อ
วันนี้พอรู้ว่าแม่แอบเหนื่อยเหมือนกันนะ

มีอะไรอยากจะบอกแม่ไหม

เลาะกันไปเรื่อย เออน่ารักอะ
ทะเลาะกันไป เรื่อยๆ ใช่ แม่ บอกว่าอยู่ทะเลาะกันไปเรื่อยๆนะ

ถ้าอยากชิมเป็ดย่างอร่อย
ปิดบ่ายสองครับยินดีต้อนรับทุกคนครับ
เย้ขอบคุณพ่อกับแม่มากเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ

แต่ตอนนี้ทำไปร้องไห้ไป เคยบอกรักกันไหม เคยไหม เคย